มอาถรรพ์ ใต้คงคา น้ำเพื่อ พี่น้องพี่น้องพี่น้อง
ทำอะไรอยู่ครับ เขากำลังสวดกำลังท่องคาถา

สวดแบบเงียบหรือต้องมีเสียง กำลังคิด
หนี้เดือนนี้อยู่ครับว่าสิ้นเดือนแล้วต้องจ่ายเท่าไหร่

เขาบอกเลยเนี่ยโทรมารถปลดทุกข
บอกว่ามีจราเข้มารถปลดทุกข์บอกไม่รู้ทำยังไง
โทรมารู้ก่อนร้อนหนาวบอกว่ามาจัดการให้หน่อย
คุณโยงหลายหน่วย เดี๋ยวโยงหลายหน่วยงานเหลือเกินนะฮะ ปราบปรามจระเข้
เดี๋ยวก่อนอันนี้นี่คือแต่งตัวแบบนี้
ไหนอยากให้โชว์มีรอยส่งรอยสัก
นี่เป็นมนต์คาถา ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ตกน้ำไม่เปียกครับ อ่า
นี่ไม่เปียกมาหลายเดือนแล้วกากเกลือนขึ้น
คุณไม่อาบน้ำเองหรือเปล่า ต้องไปหาหมอแล้วนะ
ตกลงว่าคุณมาทำ ช่วงนี้เนี่ยต้องไป
หาจราเข้หน่อยเพราะมีคอมเพลนมาบอกว่าโอ้โหมีจราเข้หลุดสองสามเมตร
ที่ภูเก็ต บอก ว่ายมาอยู่แถวนี้ด้วย มีคนรายงานมา ใช่ ใช่ใช่ เอาเหรอ

แล้วมาอาบแดดบนชายหาดอีกโอ้โห

ต้องให้ไกรทองอย่างคุณเนี่ยมา ช่วยถูกต้องนี่

แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยออกไปตามน้ำตามท่าตามลำคลองต่าง
น้ำแรงนะฮะเราต้อง save ด้วยเพื่อความปลอดภัย
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยว่าช่วงนี้เนี่ยทำไมน้ำแรงคลื่นแรง
ฝนเนี่ยยังตกอยู่หรือเปล่านะครับ
แต่ก็เบาลงแค่ช่วงเวลาสั้นเท่านั้นเดี๋ยวจะกลับมาแรงอีกครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวมาดูกันว่าสถานการณ์คลื่นสถานการณ์ลมเป็นยังไง
ล่าสุดตอนนี้เขาบอกว่าจระเข้ไปอยู่แถวๆป่าตองแล้วนะ ครับ
ใครอยู่บริเวณดังกล่าวจะไปเที่ยวบริเวณดังกล่าวนักท่องเที่ยวเนี่ยอาจจะต้องระวังกันหน่อย
นะครับเพราะว่าโอ้โหตัวค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะครับและยิ่งลมแรงลมแรงแบบนี้ก็ทำให้จราเข้เนี่ยเขาเข้าใกล้ฝั่งค่อนข้างเยอะ
เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าตอนนี้เกิดสภาพอากาศอะไรขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ฝากไม้กายสิทธิ์ก่อนนะฮะ ระวัง

คุณผู้ชมตอนนี้ปัจจัยหลักที่ส่งผลต่อสถานการณ์ฟ้าฝนของไทย
ก็ยังอยู่ในเรื่องของสภาพอากาศทางตอนบนของเรานะครับ
ก่อนหน้านี้เป็น หย่อมความกดอากาศต่ำนะครับที่อยู่ในแถวบริเวณประเทศ ฟิลิปปินส์นะครับ
มีการเคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้ตอนบน
แล้วก็ขณะนี้เองเนี่ยนะครับพัดมาอยู่แถวบริเวณอ่าวตังเกียนะครับ
จะไม่เคลื่อนที่เข้าสู่บริเวณพื้นที่ทางตอนบนของเวียดนาม

นั่นก็หมายความว่าจะมีฝนตกไม่เยอะเท่ากับลูกที่แล้ว

ซึ่งก็สามารถที่จะเหนียวนำให้กระแสลมเนี่ยนะครับหอบเอาความชื้น
ใหญ่นั้นกลุ่มฝนก็ไปออกันอยู่บริเวณทางตอนกลางของประเทศนะครับ
ซึ่งเป็นแนวที่มีกระแสลมเข้ามาปะทะแล้วก็หอบเอาความชื้นเข้ามาจากบริเวณทะเลฝั่งอันดา
มันนะครับเข้ามาปะทะซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับ
จากการตรวจสอบจุดที่มีฝนตกก็ประกอบไปด้วย
จังหวัดอำนาจเจริญอุบลราชธานีตากอุทัยธานี
กาญจนบุรี ตราด ประจวบคิริขันธ์ ระนอง พังงา สุราษฎร์ธานี
แล้วก็สตูนนะครับใครที่อยู่บริเวณดังกล่าว
จะออกไปทำงานก็ตรวจสอบสถานการณ์ฝนดูฟ้าดูฝน
แล้วก็เตรียมอุปกรณ์กันฝนไปด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัย
เพราะว่าบางจุดบางพื้นที่เนี่ยหลายพื้นที่มีฝนตกลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ
แล้วก็ฝนที่มีการตกมาเยอะแบบนี้ก็ทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติต่าง
เกิดขึ้นในหลายพื้นที่แล้วนะครับนี่คือกระแสลมตอนนี้ก็จะสังเกตว่า
กระแสลมที่เป็นสีเขียวเนี่ยนะครับคือบริเวณที่มีกระแสลมค่อนข้างแรงนะครับ
ส่วนใหญ่นั้นก็จะอยู่ตามแนวพื้นที่ ที่ติดกับบริเวณรอยต่อระหว่างภาคกลาง
กับภาคอีสานนะครับรวมไปถึงบริเวณปีกตะวันตกของประเทศไทย
นี่คือการคาดการณ์ปริมาณน้ำฝนสะสม สิบสอง ชั่วโมงนะครับส่วนใหญ่
ก็ไปอยู่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนส่วนเมื่อสักครู่นี้เป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับก็
ฝนส่วนใหญ่ก็จะไปอยู่ตามแนวนั้นนะครับซึ่งเป็นแนวภูเขาเพชรบูรณ์เลียงตัวลงมาจนถึงบริเวณตามแนวเขาใหญ่
มีการกระจายตัวของฝนค่อนข้างเยอะในช่วงเที่ยงนี้จุดไหนที่วันสองวันก่อนหน้านี้
ไม่มีฝนตกมีอากาศร้อนอบอ้าวก็คงต้องเตรียมตัวกันหน่อย
วันนี้มีโอกาสเกิดฝนนะครับความชื้นที่เยอะก็เป็นปัจจัยสำคัญที่บอกให้เรารู้
จุดนี้จะมีฝนตกหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้หลักเป็นความชื้นที่เข้ามาสะสม
ถ้าเกิดความชื้นสะสมสะสมเยอะก็มีโอกาสที่จะกลั่นตัวกลายเป็นฝนตกลงมา
ถ้าหากอากาศเย็นสบายฟ้าครึ้ม โอกาสเกิดฝนก็ค่อนข้างน้อย
วันไหนแดดเปรี้ยงแรงเนี่ยวันนั้นมีโอกาสเกิดฝน
ฝนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะตกช่วงช่วงเที่ยงไปถึงช่วงหัวค่ำนะครับช่วงที่อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ
รู้จักสภาพอากาศแล้วเดี๋ยวผมไปทำพิธีก่อน
ต้องใช้สมาธิมากเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูว่าเขามีจราเข้จริงหรือเปล่า
เนี่ย อะโอเค มีไหมอืม อ่า โอ้ มาแล้ว
แล้วมาแล้วมาแล้ว นี่นี่นี่เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมาแล้วเนี่ย มาแล้วเนี่ย ใช่หรือเปล่าอะ โอ้โชว์อีกรอบนึง

มา อุ้ย มา

อ้าว ตัวตัวอะไรอะ ฮะฮะฮะ อ้าว อ้าว อันนี้อันนี้จระเข้สายพันธุ์ไหนหรือเปล่าฮะเนี่ย